ตอนนี้เท่ากับเขาตรวจสอบสองเรื่องสองประเด็นใหญ่
คดีสองคดีนะฮะก็คือหนึ่งคดีเซลแมนแล้วก็สอง คดีน้องแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลนะฮะการเสียชีวิตของนางสาวอรวีสัมเภาทอง
เด็กนักเรียนชั้นมหกที่ถูกแทงเสียชีวิต
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จังหวัดระนองนะครับ
ก็คดีนี้ทางเพจดังแห่งนี้เขามีการขอให้มีการบรื้อฟื้นคดี
เนื่องจากพบหลักฐานต่างไม่ว่าจะเป็นคลิปที่คาดว่าเป็นเสียง
ขณะที่น้องแอปเปิ้ลถูกฆาตกรรมแล้วก็มีการตั้งข้อสงสัย
แล้วก็มีคนเข้ามาร่วมในการแชร์หลักฐาน
เชื่อว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มได้สี่คนก่อนหน้านี้
ที่เป็นชาวพม่าเป็นแพ้ นะครับ
ก็แชร์หลักฐานเรื่องบทสนทนาอ้างถึงคนใกล้ชิดที่มีส่วนรู้ส่วนเห็นเนี่ยนะครับ
ปีผ่านมามีการแชร์หลักฐานต่างในโลกออนไลน์จนเป็นที่สนใจ
อยากให้มีการบรื้อคดีและแน่นอนคนในสังคม
ล่าสุดมีความคืบหน้าเพราะว่าเมื่อวานี้มีการ
พาดพิงไปถึงคนใน ครอบครัวของ พี่สาวใช่

ก่อนที่จะมีคลิปเสียงหรือว่าภาพคลิปภาพมาด้วยเนี่ยนะคะ

ดังนั้นพี่สาวของน้องแอปเปิลก็เลยมาโพสต์

ชี้แจงเองนะคะหลังถูกพาดพิงว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือว่ารู้เห็นในเหตุการณ์ฆาตกรรมน้องสาว

ขณะเกิดเหตุฆาตกรรมเนี่ยพี่สาวของน้องแอปเปิ้ล

ส่วนกรณีที่ถูกกล่าวหาในโลกโซเชียล

ดังได้โพสต์พาดพิงแต่ไม่ได้สนใจ
ไม่มีความจำเป็นที่จะเข้าไปดูเพราะไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ

และยังบอกด้วยว่าไม่สามารถห้ามความคิดใครได้
แต่คิดว่าผู้ที่นำข้อมูลออกมาเปิดเผยเนี่ย
คงจะมีจุดประสงค์ให้สังคมเกลียดชังเธอ
ซึ่งข้อมูลต่างๆเธอก็ได้ให้การกับตำรวจไปหมดแล้วนะคะ
ขอยืนยันว่าไม่ได้มีความขัดแย้งเรื่องชู้สาวกับน้อง

คือจากแชทเนี่ยคนก็แอบว่าเฮ้ยมันมีการสมรู้ร่วมคิด
มีการดูต้นทางให้ แล้วคนก็แอบสังเกตว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
สำหรับคดีนี้ในช่วงที่เกิดเหตุในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ในช่วงเวลานั้นเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังที่สังคมจับตามอง
แล้วก็เป็นเหตุที่น่าสลดใจนะครับ
เพราะว่านางสาวอรวีสัมเภาทองหรือน้องแอปเปิ้ล
ถูกคนร้ายใช้มีดแทงสิบเจ็ดแผล
จนเสียชีวิตที่ซอยสำนักสงฆ์สะพานปลาอำเภอเมืองกระนอง
ต่อมาตำรวจจับคนร้ายชาวพม่าได้สี่คน
อ้างว่าทำไปเพราะโกรธแค้นที่พูดแซวแล้วถูกน้องแอปเปิ้ลด่าทอ
กระทั่งผ่านไปสองปีอย่างที่บอกคุณผู้ชม
มีการแชร์ข้อมูลในโลกโซเชียล
มีการแชร์หลักฐานต่างเอามาไว้ในโลกโซเชียล
ไม่ว่าจะเป็นคลิปภาพคลิปเสียงหรือว่าเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์
ของคนที่เข้าไปดูในโลกโซเชียล
จนเกิดเป็นกระแสนะครับในการลงรายชื่อ
ลงชื่อเพื่อที่จะให้มีการรื้อฟื้นคดี
เขาบอกว่ามีรายชื่อของคนที่เข้ามาร่วมลงแล้ว
คนที่ต้องการให้รื้อฟื้นคดีนี้

เขาบอกว่าเป็นแพะหรือเปล่านะฮะเป็นแกะหรือเปล่า
หรือยังไงบ้างสำหรับผู้ต้องหาชาวพม่า
ครับ ยอดอยู่ที่ ห้าพัน ถ้าถึง ห้าพัน เมื่อไหร่
ก็จะมีการยื่นเรื่องให้รื้อฟื้นคดีต่อไป
รวมทั้งตอนนี้ก็ยังกำลังพยายามนะคะ
สำหรับการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง